จะผ่านพ้นช่วงเทศกาลตรุษจีนปีใหม่จีนมาหมาดนี่เอง
ขอเก็บตกควันหลงเทศกาลตรุษจีนกันหน่อย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
อยากเดินไปซื้อยาเดินเข้าร้านขายยาแล้วเจอแบบนี้
จะสั่งยังไง คะ เออ คารวะฮองเฮา

มาถึงค่าน้อยสมควรตาย

ไม่ได้ทำผิดแต่ว่ารู้สึกว่าปวดท้อง

ใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตาย

ดิฉันต้องไปรับยาที่นี่แล้วแหละดิฉันว่า
ไปค่ะร้านขายยาดาราเพศัตริย์นะคะ

ในตัวเมืองเชียงใหม่เข้าไปในร้านคุณตกใจไหมล่ะ
คุณนึกว่ามาที่สารไข่ฟง

ผมว่าน่าจะอยู่ที่พระราชวังต้องห้าม

พนักงานเขาทั้งหมดเนี่ยกว่าสามสิบชีวิตนะคุณ

ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนมาหมดเลยห้องเต้
ให้เห่าซูสีไทยเห่าห้องเห่าขันทีกี่เผา

สารพัดชุดจีนที่ยกมาไว้ที่นี่ค่ะคุณ
ลูกค้าบางคนนะคะเดินขึ้นมาเดินเข้ามาซื้อยา

งงนึกว่ามาเมืองจริง
ว่ามาเมืองจริงหรือเปล่าไม่ใช่มาถูกแล้ว

แต่อย่างใดซึ่งเพศรัชกรค่ะคุณ
นรงศักดิ์ใบเนียมเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าที่ต้องออกมาแต่งตัวแบบนี้นะ

รอยยิ้มลดความเครียดให้กับลูกค้า
ชุดเหล่านี้เป็นชุดที่หาชมยากเนอะ
ก็เลยอยากจะใส่ให้ลูกค้าได้ดูกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้แหละ
จากเทศกาลตรุษจีนแล้วที่ร้านนี้นะ
เทศกาลอื่นเขาก็แต่งตัวกันนะคุณ
แต่งตัวต้อนรับเทศกาลเหมือนเราเลย
เราสามคนอย่างนี้ก็อินทุกกระแส

ฮาโลวีนก็แต่งวันเด็กก็แต่งสงกรานก็แต่งลอยกระทง
ก็แต่งเก็บหมดทุกเม็ดทุกเทศกาลไปเลย

ที่สร้างความแปลกตาแปลกใหม่สร้างรอยยิ้ม
ให้กับลูกค้าที่เข้ามาซื้อยาได้เป็นอย่างดี

เดินเข้ามาเครียดไม่รู้จะทำยังไงขำ
ไม่ต้องเอาแล้วยาไม่ต้องซื้อแล้วหายแล้วค่ะ

เสียงหัวเราะนะก็เป็นยาธรรมชาติทำให้มีความ

ถ้าคุณได้ยากลับมาแล้วคุณอย่าลืมนะ
เขย่าขวด ไม่ใช่ เขย่าขวด อ้าว

เอ้ยก่อนกินก็เขย่ากันไปก็ไม่ได้ว่าอะไร

เออท่าทางคุณต้องได้

ฮ่องเต้ ขอจงทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
โอ้ยหัวกับโขกโต
ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นเขาเล่นใหญ่มาเราก็ต้องเล่นใหญ่กลับ
ก็หนังจีนส่วนใหญ่เขาทำแบบนี้ไง เออเออสะบัดสะบ้งอะไร หรือว่าถ้าเข้าไปแล้วเป็นอะไรมา เออ
เลือดออกปาก
กระอัก กลัวจะไม่ใช่กระอักเลือด
จะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นอาการ อาเจียน ขึ้นเหียน

คลื่นเหียนเวียนไส้ มีแต่ คลื่นไส้จะ อาเจียนโอ้ ต้องรับ ยาคูณสองอ๋อ

แล้วก็ห้องเฮาห้องเต้เขาก็จะใช้วิธีนี้
โอ้โหถ่ายทอดวิทยายุทธ์ หาย

เอาเป็นว่านะไปแล้วได้ยาครับ